อีกหนึ่งเรื่องคราวนี้ไม่ต้องรอให้ทางราชการมาปิดหลุมถนนให้นะคะ
มีฝรั่งใจดีค่ะเขาเห็นถนนเป็นหลุมเป็นบ่อ
ลงทุนซื้อปูนซีเมนมาราดเองเลยค่ะ
กำลังเทปูนซีเมนซ่อมถนนหลวงบริเวณบ้านสะแก้วตำบลสะแก้ว
อำเภอหนองหงษ์จังหวัดบุรีรำค่ะ
ซึ่งสมาชิกเฟซบุ๊คที่ชื่อว่ากุศุมานามวง
เป็นผู้โพสต์คลิปวิดีโอเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
พร้อมกับเขียนข้อความชื่นชม บอกว่าเขามาอาศัยบ้านเมืองเราอยู่
เขายินดีให้ความช่วยเหลือพี่น้องชาวไทยตามที่ช่วยได้
วันนี้ช่วยปิดหลุมกลางถนนหลวงโรงพยาบาลชุมชนที่เกิดอุบัติเหตุบ่อย
ชาวบ้านหวั่นจะเกิดเหตุร้ายด้วยงบส่วนตัว
แล้วก็ที่ชาวบ้านสมทบทุนมาก็มีเช่นเดียวกันนะคะ
ขอบคุณผู้ใจดีสมทบมา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ
ขอให้สุขสมทุกประการนะคะ
นอกจากนี้นะคะก็ได้โพสต์ภาพถนนที่ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วย
พร้อมกับบอกด้วยว่าต่อไปนี้พี่น้องลูกหลานก็จะได้ขับขี่กันอย่างปลอดภัยแล้วล่ะค่ะ
หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปในสังคมออนไลน์
ที่ช่วยควักเงินแล้วก็ไม่ใช่ลงเงินอย่างเดียวยังลงแรงช่วยซ่อมถนนด้วย
โพสต์นี้ก็ถูกแชร์ออกไปกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ครั้งแล้วนะคะ
ขณะที่บางส่วนก็เรียกร้องให้หน่วยงานรัฐช่วยเข้ามาสอดส่อง
แล้วก็ดูแลถนนหนทางในจังหวัดให้มากยิ่งขึ้น
เพื่อความปลอดภัยของคนในชุมชนด้วยค่ะ